โอ้โหซุปตาบ้านเราสายเปย์เปย์หนักมากนะ
เพราะว่าลูกน้องเนี่ยเขาบอกว่าคือคนสำคัญคือคนที่เปรียบเสมือนคนในครอบครัวที่ช่วยกันหาเงินหาทองตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
พอสิ้นปีทีนึงเขาก็มีการจัดปาร์ตี้ปีใหม่เพื่อเป็นการขอบคุณพร้อมทั้งมอบของขวัญเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
แต่ระดับซุปตาทั้งทีเนี่ยเวลาเขาจะแจกเขาแจกเงินแบบหนักมาก
รวมไปถึงคุณแม่คนสวยอย่างคุณเป้ยปานวาดเองก็แจกทองให้กับแม่บ้านด้วยเหมือนกัน
คือแม่บ้านเขาก็ช่วยดูลงดูแลแม่เป้ยก็นี่เลยค่ะแจกซองแดงไปเลย
ซองแดงนี่คือทองนะ ใช่ข้างในเป็นทองนะคะพี่ปุ้ย อ๋อจริงเหรอ
รวมไปถึงสดร้อนค่ะพิธีกรอารมณ์ดีจากรายการร้องได้ให้ล้านพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาของเรา
นอกจากจะกลับมาจัดงานปาร์ตี้ปีใหม่เมื่อคืนก่อนแบบโอ้โหเนี่ยเวอร์วังอลังการขนแดนเซอร์กันมาแดนซ์กันเพียบเลย
ธีมของเขา Wonder Fruit นะถูกต้องแต่ละคนก็เลยจัดเต็มเลยแต่งองค์ทรงเครื่องกันมานะคะ
แต่สิ่งที่อยากให้โฟกัสนอกเหนือจากจากธีมก็คือของรางวัล ของรางวัลนี่เลยค่ะ นี่เหรอ
รถป้ายแดงยี่ห้อเปอร์โยราคามูลค่าอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าพี่เป๊กกี้เขาเขียนแคปชั่นแบบติดตลกเอาไว้นิดนึงเขาบอกว่ายินดีกับคุณลุงป้อม
คุณลุงป้อมเนี่ยคือคนที่ได้รับรางวัลใหญ่นะคะมารับรถวันนี้คุณลุงหน้าบานมาก
ส่วนหน้าเป๊กก็จะซีดหน่อยสงสัยจะนอนน้อยหลังจากนี้คงต้องการงานอีกเยอะมาก
รบกวนคุณลูกค้าด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นการอ้อนงานในปีนี้ว่าเออของานเยอะๆหน่อย
ปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะแจกอะไรเป็นของขวัญให้กับลูกน้องแต่นอกจากรถแล้วเนี่ยมันก็ยังมีทั้งมอเตอร์ไซค์
โทรศัพท์มือถือโทรทัศน์แล้วก็เงินสดอีกเพียบเลยนะคะต้องบอกว่าใจถึงพึ่งได้สายเปย์ของจริงนะจ๊ะ
มีเจ้านายแบบนี้ลูกน้องรักตายเลยแต่ว่าฝากบอกพี่ตะกะแตนนิดหนึ่งได้ไหม
พาลูกน้องไปทัวร์ยุโรปเนี่ยยังไม่ใช่แฟนแต่ไปแทนได้นะ

ได้นะ ไปถามเขาข้อแรกรับไหมคะคนเต้นแรงเต้นกา เออ